ตอนแรกอ่านว่าเขาไปแทงพนักงานปั๊มนะ
ก็โหดแล้วนะกับเงินสี่สิบบาทนะ

นี่ฮะคือจากที่ไม่จ่ายตังค์

แล้วยามันคลั่งมันหลอน

อันนี้คลิปแรกใช่ไหมคะ คลิปแรก
คือไม่จ่ายแล้วก็ออกไปนะ

จากนั้นเขายังคลั่งต่อไปก่อเหตุที่บ้านหลังหนึ่ง
มีเมียของผู้ชายคนหนึ่งเจ้าของบ้านหลังนี้
หัวเขาตายเลยครับแล้วคนร้ายเป็นคนเดียวกันมาดูเหตุการณ์นี้
ก่อนตีสอง ยี่สิบสองมีนาคมครับที่ปั๊มเอสโซถนนปฐุมสามโคกตะบนบางโพ
เหนือนะฮะที่สามโคกปฐุมธานีจับภาพนายสรายุทธ์ขันเสรีหรือ
ว่าเต้ยอายุยี่สิบสี่ปีใช้มีดจ้วงแทงสลาวุฒินาควิชัยหรือว่า
ก๊อฟเขาชื่อเหมือนกันนะชื่อจริงนะคนนี้เนี่ยก๊อฟอายุสามสิบเก้าปี
ขออภัยครับเป็นเด็กปั๊ม ในก๊อฟเนี่ยวิ่งหนีนะครับไปเสียชีวิตที่
หน้าประตูทางเข้ามินิมาตรเลือดน้องเลยนะฮะในข่าวในก๊อฟ
ถูกแทงเข้าที่หน้าอกแล้วก็ต้นคอด้านขวาครับ แล้วก็ตาม
ลำตัวอีกอะนะฮะอีกเป็นสิบแผลครับ คือถ้าถ้าเป็นทางคดี
แล้วเนี่ยต้องโกรธแค้นกันมากถ้าถ้าไม่คลั่งจากอย่างอื่นมานี่คือจุดที่
เขาเสียชีวิตฮะ เนี่ยครับวิ่งมาเสียชีวิตอยู่ตรงนี้ ในที่เกิดเหตุตำรวจ ค่ะ
สพสามโคกพบมีดสปาต้าตกอยู่หนึ่งเล่มครับรองเท้าของคน
ร้ายนะตกอยู่หนึ่งคู่ห่างไปสามสิบเมตรไปเจอมือถือแล้วก็ไม้
ฟี่แล้วมีปลอกมีดเนี่ยตกอยู่ในลานเติมน้ำมันแห่งนี้ครับ
คุณผู้ชมนะฮะนี่ดูปลอกสปาต้าดูแล้วกันว่ามันใหญ่ยาวแค่ไหน
มีดเล่มนี้ นางอำพรบรรลือเขตเป็นเด็กปั๊มอีกคนหนึ่งที่
ทำงานกะเดียวกับผู้ตายเนี่ยเล่าเลยบอกว่าคนก่อเหตุเนี่ย
คุณนักข่าว ขี่มอเตอร์ไซค์สีน้ำเงินเข้ามาเติมน้ำมันนะครับ
เพื่อนฉันก็ไปเติมให้พอจะเก็บเงินคนร้ายไม่มีตังค์จ่าย
แล้วก็ควักมีดออกมาขู่แล้วก็ทะเลาะกัน จากนั้นนะไม่ได้แทง
ทันทีนะคุณผู้ชมคนร้ายเนี่ยขี่รถออกจากปั๊มไปยี่สิบนาทีได้
คุณนักข่าวมันกลับมาแล้วใช้มีดจ้วงแทงจ้วงแทงจ้วงแทง
แบบไม่ยั้งแบบนี้ฮะ จนเธอเนี่ยเห็นเหตุการณ์อยู่ต้องรีบวิ่ง
หนีแล้วโทรไปแจ้งตำรวจนะครับ ต่อมาคุณผู้ชมใครจะคิดว่า
เหตุการณ์นี้มันจะเกิดขึ้นอีกจากคนคนเดียวกัน สิบโมงครับ
ตำรวจสพสามโคกได้รับแจ้งว่ามีคนถูกยิงเสียชีวิตที่
บ้านหลังหนึ่งริมถนนวัดเจดีทองวัดโบดสายในหมู่สามบาง
กระบือสามโคกปฐุมธานี ห่างจากปั๊มไปสักเจ็ดกิโลเมตรได้
คุณผู้ชมครับ ที่เกิดเหตุเป็นบ้านหลังเนี้ยฮะ เป็นบ้านครึ่งปูน
ครึ่งไม้ยกใต้ถุนสูงนะครับแล้วก็มีเปรย์ผูกอยู่คุณผู้
เห็นไหมเราเบลอเอาไว้เพราะบนนั้นเนี่ยนะฮะมีศพของนาง
สาวมริวัลแสงจันทร์อายุสี่สิบปี เธอถูกยิงด้วยปืนขนาดจุดสามแปดเข้า
หน้าผากครับ หน้าผากด้านซ้ายเธอนอนเสียชีวิตอยู่ในเปรย์เลย
นายจักรพงศ์มีภูลอายุสามสิบแปดปีเป็นสามีของนางสาวมริวัลผู้
เสียชีวิตเนี่ยบอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยนะเขาอยู่ในห้องน้ำกำลัง
คุยโทรศัพท์อยู่ภรรยาเนี่ยนอนเล่นอยู่ที่เปรย์หน้าบ้านจู่
เต้ยเนี่ยนะฮะก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดตรงทางเข้าบ้านแล้ว
ก็ถือปืนเดินปรีเข้ามาเลย นางสาวมริวัลเห็นแบบนั้นก็เลย
ตะโกนถามสามีบอกว่าตัวเองใครมาหาเนี่ย สิ้นเสียงเท่านั้น
ครับในเต้ยยิงใส่นางมริวัลหนึ่งนัดฮะเขาบอกว่าเขาวิ่ง
ออกมาดูนะ เมียตายไปแล้วเมียเสียชีวิตไปแล้วครับคุณผู้
ชมครับ อืมนี่คุณผู้ชมขณะที่เจ้าหน้าที่เนี่ยไปตรวจสอบสภาพศพนะ
แล้วก็ไปถามญาติของผู้ตายเนี่ยเจ้าหน้าที่อีกชุดหนึ่งนะก็ไป
จับกลุ่มตัวในเต้ยได้นี่ฮะก็เดินปีเข้าไปจับในเต้ยเลย
ซึ่งไม่ใช่ใครหรอกเป็นเพื่อนบ้านกันนี่แหละเป็นเพื่อนบ้านกัน
กับนางสาวมาริวัลนี่แหละบ้านอยู่ห่างกันห้าสิบเมตรเท่านั้น
นะฮะในเต้ยเนี่ยตอนที่ไปเจอเนี่ยยังคงมึนเมาผู้จาไม่
รู้เรื่องวกไปวนมาตาลอยอ้างเขาบอกว่าอ้างมีคนมาข่ม
ขืนลูกสาวของเขา เขาสารภาพเลยว่าก่อนหน้านี้ที่ไป
ก่อเหตุไปแทงพนักงานปั๊มเนี่ยเขาทำจริงนะฮะไปไป
ดูบรรยากาศไปฟังช่วงนี้ว่าเขาพูดว่ายังไงฮะ ใคร มีลูก
เหรอเราอะ ข่มขืนเมื่อไหร่
ไหนนะเล่าให้ฟังหน่อยดิ มึงไปไหนมา อะไรนะ อะไร
ขี่รถเล่นนะ อ่าต่อไป แล้วกลับมาเติมน้ำมัน
เติมน้ำมันแล้วเป็นยังไง แล้วเป็นยังไง ยังไงต่อเติม
น้ำมันแล้วเป็นไง ตังค์มีจ่ายเขาไหม แล้วแล้ว
เขาทำไง เขาไม่ให้ แล้วมึงทำไง แทง แทงเสร็จ
แล้วทำไงต่อ แล้วออกแล้วออกแล้ว
แล้วก็ออกไปข้างนอกแล้วแล้วไงทีนี้ เอามันกลับมา วนกลับ
มาทำอะไรอีก แทงต่อ แทงแล้วก็ ไปไหน กลับบ้าน
กลับบ้านหรือไปไหน เองแทงเสร็จเสร็จแล้วเองไปไหน

คนที่ยังไม่ฤทธิ์ยายังคงมีอยู่ปากยังคง

ตอบคำตาลอยไปเรื่อยนะฮะตำรวจก็พยายามถามว่าไปทำอะไรยังไงมาบ้าง
แล้วก็เอาตัวในเต้ยไปค้นบ้านก็ไปเจอกางเกงยีนที่เขาใส่
ตอนที่เขาไปก่อเหตุไปแทงพนักงานปั๊มนั่นแหละแล้วก็มีคราบเลือดอยู่ด้วย
แล้วก็มีมีดอยู่ในห้องของในเต้ยสามเล่มทีเดียว
อุปกรณ์การต้มน้ำใบกระท่อมก็ยังมีอยู่ที่บ้านนะครับ
แล้วก็มาจอดอยู่ที่บ้านห่างบ้านไปสองร้อยเมตร
ที่ตะแกรงหน้ารถก็มีหมวกกันน็อกวางเอาอยู่นะฮะ
แล้วข้างรถเองก็มีคราบเลือดแห้งติดอยู่เหมือนกันเนี่ยครับ
รถที่ใช้ไปก่อเหตุนะฮะก็นำตัวไปที่โรงพักแล้วก็คุมตัวไปสอบปากคำอย่างละเอียดนะครับ
จากการสอบปากคำเต้ยเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมได้ได้ดูคลิปเมื่อกี้ไปแล้วเนี่ยคล้ายๆกัน
อาการเขาก็ยังคงพูดจาวกไปวนมาปากแข็งลิ้นแข็งตาลอยนะฮะ
แล้วก็ยังไม่รู้ตัวนะว่าเขาเป็นคนไปแทงเพื่อนบ้านจนตายเนี่ยครับ
เขารู้แค่ว่าเขาไปแทงพนักงานปั๊มแต่เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นกับนางสาวมริวัลเนี่ยเขาไม่ทราบ
เขาไม่รู้เลยว่าเขาไปทำอะไรมานะฮะพอเริ่มมีสติก็อ้างว่าลงมือไป
เพราะผู้ตายเนี่ยพาผู้ชายมาข่มขืนลูกสาวเขา
จริงแล้วเต้ยไม่มีเมียไม่มีลูกนะคุณผู้ชม ไม่มีครอบครัว
หลอนไง หลอนเขาบอกว่าเอาก็เนี่ยเขาพาผู้ชายมาข่มขืนลูกสาวก็ต้องไปฆ่าคนนั้นอะไรอย่างเงี้ยฮะ
สตอรี่มาจากไหนเนี่ย เออไม่รู้ไปเอาเรื่องนี้มาจากไหนคือมันอยู่ในหัวสมองเขาอะนะ
เขาคิดอย่างนั้นแล้วเขาก็เลยต้องไปฆ่าคนข้างบ้านเพราะว่าเอาผู้ชายมาข่มขืนลูกเขาทั้งที่ไม่มีลูกนะครับนะฮะ
สุดท้ายนะเจ้าหน้าที่เนี่ยคือเหมือนเต้ยหิวข้าวฮะเอาข้าวผัดกะเพราไก่ไข่ดาวมาให้กิน
เหมือนให้กินอะไรหน่อยอาการจะได้ดีขึ้นเพราะที่ผ่านมาเสพแต่ยากินข้าวไปอาการดีขึ้น
พอให้ฤทธิยามันหายไปแล้วก็สอบปากคำใหม่แล้วเดี๋ยววันนี้จะนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพอีกที
นี่ฮะตายังคงลอยไปนะฮะ

นั่นสิแล้วพื้นที่ก่อเหตุเนี่ยสามโคกปฐุมธานีก็ไม่ไกลจากกรุงเทพนะ
ก็ที่ให้นับไงว่าวันหนึ่งลองนับดูซิว่า
มีข่าวที่เกิดความสูญเสียความเสียหายจากยาเสพติดมากมายสักเท่าไหร่